ถ้าใครยังไม่แบบใจเฮี่ยมพออย่าเพิ่งเข้า

เข้าไปแล้วมือคุณจะพังนะคะ
คือมันจะแบบว่ามีแบบคอนเทนต์ให้ดูแบบเพลิดเพลินอะ

แล้วก็เช่นเดียวกับพี่เอ๋พรทิพย์คุณผู้ชม

และในช่วงที่พี่เอ๋เขาเข้าวงการใหม่เนี่ยค่ะ
ก็มีความเขินนะคะความเหนียมอายอยู่จริง

ก็แบบว่ามุ้งมิ้งไปตั้งกล้องตรงส่งยิ้มหวานเนี่ย

เอฟซีก็มากดไลค์เต็มไปหมดค่ะ
และเมื่อตั้งท่าได้เข้าที่แล้วนั้น

ก็มาสายฮาเหมือนพี่ป๋อเลยค่ะ

นะคะไปชมลีลาดีกว่าค่ะว่าความปัง

มีคนคุยยัง ถ้ายังไม่มีก็นอนไป เดี๋ยวอยู่ไปก็หาข้าวอื้ออีกแหละ น่ารักมากแล้วพี่ป๋อกับหน้าตาน่าเอ็นดูมากเลยนะคุณผู้ชมเออนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะ
พี่เอ๋ก็บอกว่าโอ้โหอยากให้มันอีกหนึ่งคอนเทนต์ สร้าง สีสันอืมนะคะเห็นบอกว่าพี่พี่ป๋อเขาเตรียมแล้วนะคะ เตรียม เตรียมรีทัชอีกแล้ว เอาจริงๆพี่ป๋อ เอางี้ ถ้าแบบห่วงมากพี่สิงพี่เอ๋ไปเลยสิงกันไปเลยสิงแล้ว ก็ทำคอนเท นต์ไปเลย ใช่ แต่นางสวยเนาะเตรียมอะไรคะ เซ็นเซอร์อีกแล้วใช่ไหม โอ้ย จะไม่ ให้เห็นอะไรเลยเหรอ ไม่ อีกอย่างหนึ่งนะขังขังไว้ในบ้าน เอ๋ไม่ต้องออกบ้านเดี๋ยว ไม่ได้

วิกผมไปแทนจำเลยรักเวอร์ชั่นใหม่